ดราม่าของสาวดาวพิมพ์ทองค่ะคุณผู้ชม ค่ะ
โชว์หมายเรียกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับข้อความที่โอ้โหอ่านแล้วสะดุ้งกันทั้งเมืองเลยล่ะค่ะ
เรื่องคดีความก็ว่ากันไปตามเรื่องนะคุณ
ชี้แจงเรื่องราวโดยสรุปว่า
ซึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ยมีคนอยู่แค่สิบคนเท่านั้นค่ะ
ดังนั้นคำหยาบคายที่เห็นจึงไม่ได้มีเจตนาที่จะเผยแพร่ออกสู่สาธารณะ
สาวดาวยังบอกอีกด้วยนะคะว่ามีคนแคปโพสต์นี้ไปส่งให้กับเพจดัง

เธอไม่รู้ว่าเรื่องนี้มีบุคคลที่สามบุคคลที่สี่หรือเปล่า
แต่เธอตั้งคำถามว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือไม่

ท้ายที่สุดแล้วดาวจึงอยากขอให้คนคนนั้นออกมาขอโทษและสารภาพ
ฉะนั้นอาจจะต้องพึ่งกฎหมายในการดำเนินการนะคะ
โดยหลังจากที่ดาวโพสต์ก็มีทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามผู้จัดการของเธอเพิ่มเติม
ตอนนี้เธอบอกว่าเธอรู้แล้วนะว่าใครเป็นคนทำ
แต่บอกไม่ได้จริงตอนนี้มีการปรึกษาทนายความเอาไว้แล้ว
ส่วนเรื่องคดีความกับพระเอกพอสรันที่ต้องรอเจ้าหน้าที่เรียกในช่วงปลายเดือนนี้
ก็ต้องรออัปเดตกันอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มันจะลุกลามบานปลายไปขนาดนี้ตอนแรกเนี่ยสิ่งที่หนุ่มพอสรันโพสต์เนี่ย
พุ่งเป้ามาที่สาวดาวเองเอองงไหม
คุณนะเรื่องนี้ตามต่อกันอีกยาวนะคะ